ตอนนี้ฮิตไปทั่วประเทศเลยนะคะหลายจังหวัดค่ะประชาชนแห่เล่นกันแล้วนะคะ ครับ

แล้วก็เอารายได้ที่ได้นั้นไปช่วยเรื่องของค่าเล่าเรียนของตนเองครับ
นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ใช้เวลาว่างจากการเรียนหนังสือนี่แหละครับ
ราคาที่ เจ็ดสิบ บาทถึง สองร้อย บาททีเดียวนะครับ พร้อมเตรียมแบตเตอรี่สำรองเอาไว้ให้กับลูกค้าด้วยใช้ฟรีด้วยครับ
ครับ เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ในเขตที่อำเภอสอยดาวพบกลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มกันเล่นเกม
ค้นหาโปเกมอนกันอย่างสนุกสนานส่วนใหญ่จะเดินวนเวียนไล่จับกันนะครับ
มีบางคนก็ใช้รถจักรยานยนต์ขับขี่ตามหาเมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วก็จะรีบขับรถไป
ยังจุดอื่นต่อไปครับ ส่วนรุ่นที่อายุมากขึ้นไปหน่อยนะครับ
ก็นั่งดักจับโปเกมอนข้างสาราสวดอภิษฐรรมแล้วก็เมนเผาศพนะครับ
อายุสี่สิบปีนะครับกำลังนั่งจับโปเกมอนอยู่สนุกสนานทีเดียวนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาคุณผู้ชมครับนางสมจิตมุ่งกลางผู้อำนวยการโรงเรียนโคราชพิทยาคม
มีการเรียกประชุมนักเรียนระดับมัธยมศึกษานะครับชั้นมสี่ถึงมหก
เพื่อแจ้งมาตรการไม่ให้นักเรียนเล่นเกมโปเกมอนในโรงเรียน
หากตรวจพบจะยึดโทรศัพท์มือถือ เจ็ด วันครับ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนเป็นอย่างดี
ปิดท้ายทางเหนือครับจังหวัดเชียงใหม่ทางด้านของภูมิในการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ
ออกมาตรการเล่นเกมโปเกมอนในโรงเรียนบอกว่าไม่ได้ห้ามทั้งหมด
เพราะว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะครับทางโรงเรียนก็จึงให้ครูประจำชั้นแล้วก็สมาคมผู้ปกครอง
ช่วยกันสอดส่องดูแลทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านให้เด็กนั้นรู้จักการเล่นเกมให้เป็นเวลานั่นเองนะครับ
กลายเป็นอาชีพเสริมไปแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
และที่จังหวัดน่านก็มีอาชีพเสริมแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นรถตู้พาเที่ยวด้วยแล้วก็พา จับโปเกมอนด้วยอืม
ระบบนี้จะตรวจสอบได้ว่ามีพนักงานกี่คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตของบริษัทเล่นเกม
และสามารถออกแบบให้บล็อกการเล่นเกมนี้และเกมอื่นๆได้อีกค่ะ